ช่วงนี้อากาศร้อนๆ หลายคนก็พยายามหาอะไรเย็นๆดื่มหาอะไรเย็นๆกินนะคะครับ
แต่ว่าผู้หญิงคนนึงเธอนัดเพื่อนไปกินหมูกระทะ
อากาศร้อนๆกินหมูกระทะร้อนๆ
แล้วสามีตามมาสาดน้ำในหม้อหมูกระทะร้อน
ใส่ผู้ชายที่เธอไปนั่งกินหมูกระทะด้วย
สามีบอกนี่มีชู้เหรอแล้วสาดเลยค่ะ
นี่ค่ะ เปิดเข้าไปแบบสองมือทีเดียวปุ๊บเข้าไปถึง ครับ
เอาเลยเสื้อขาวนี่คือเมียเสื้อดำนี่คือคนที่เขาอ้าง
เป็นชายชู้ของเมียส่วนสามีคือเสื้อสีส้มนะคะ
เขาบอกถึงกับฟิลขาดเห็นจังหวะช็อตเมียป้อนหมูกระทะให้ชายอื่น
คือเรื่องของเรื่องเขาบอกมันเริ่มมาจากที่ว่า
ฝ่ายชายเนี่ยแอบเข้ารหัสเฟซบุ๊คของเมีย
แล้วไปเห็นว่าเมียส่งข้อความคุยกับเพื่อนในกลุ่ม

เมียเป็นครูอยู่ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเหตุการณ์ขึ้นที่ร้อยเอ็ด
ตามมาเลย แล้วตามมาถึงเปิดประตูเข้าไปปุ๊บ
เขาบอกเขา เห็นเมียกำลังป้อนหมูกระทะให้ผู้ชายเสื้อดำคนนี้อยู่ หยุด
ฟิลมันขาดก็เลยสาดน้ำซุปร้อนตรงหม้อนั้นใส่หน้าเลย
ฝ่ายชายชุดดำคนนี้เขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรนะคะ
ก็โดนเข้าหน้าไปเนี่ยแล้วเขาก็เดินหนีไปเลย
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไปคุยกับผู้ชายเสื้อสีส้มคือสามี
แต่ตอนนี้ต้องเรียกว่าเป็นอดีตสามีแล้วนะคะเพราะหย่ากันแล้ว
เขาบอกว่าจริงเรื่องนี้เกิดขึ้นตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้ว
เขาเนี่ยแต่งงานจดทะเบียนกับภรรยา อยู่กันมาเก้าปีมีลูกด้วยกันสองคน
จุดเริ่มต้นมาเกิดมาจากที่ก่อนหน้านี้เขาเริ่มระแคะระคายว่าเมียเขาน่าจะมีคนอื่น
เห็นว่ามีการขับไปจอดที่โรงแรมตั้งแต่สองทุ่มถึงตีสี่
ข้อมูลที่สองคือแชทไลน์ของภรรยามีแชทพูดคุยเชิงชู้สาวกับผู้ชายคนนึง
ซึ่งก็คือผู้ชายเสื้อสีดำคนที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่นี้
เขาก็เลยบอกเขาเก็บข้อมูลมาสักระยะหนึ่งแล้ว
แล้วก็ตัดสินใจถามเมียไปตรงๆว่าวินี่คุณดู นี่คือที่โดน ที่โดนสาดอะ โอ้โห
มันผิวลอกเลยนะเนี่ย พุพองเลย อะ ร้อนๆ คุณก็ น้ำหมูกระทะแบบ ต้มร้อนๆอะ
แชทไลน์เห็นมีการคุยเชิญชู้สาวกับผู้ชายที่ใส่เสื้อสีดำ
โดนเขาสาดน้ำหมูกระทะเข้าไปเนี่ย
เขาก็ถามภรรยาไปตรงๆบอกเธอเป็นชู้กับมันเหรอ อืม
ฝ่ายภรรยาก็ปฏิเสธบอกเปล่าแค่รู้จักกันเฉย
แล้วมีช็อตที่เหมือนกับภรรยานั่งยอง
กุมมือของเขาแล้วก็ขอโทษเขาด้วยนะ
มันมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้ค่ะ
นี่ ฝ่ายอดีตสามีนั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกแล้วดูฝ่าย
นี่ไง เนี่ยภรรยานั่งยองๆเอามือจับกุมมือสามีไว้
แล้วก็มีจังหวะกราบด้วยนะ ก้มลงกราบอะไม่รู้ว่า นี่ ครับ
เนี่ยถอยถอยมาจับเท้าวางคู่กัน จัดรองเท้าให้ด้วย นี่
แล้วพนมมือเห็นไหม แล้ว กราบเท้าอะ อ๋อนี่ไง กราบแล้วโอ้
จะบอกว่ารักเทิดทูลหรือจะบอกว่ากราบขอโทษอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆเพราะว่ากล้องวงจรปิดมันไม่มีเสียงอะเนาะ ครับ
แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือก่อนหน้าเหตุการณ์หมูกระทะนะคุณคิง
ทีนี้นึกว่ามันจะจบแต่ตรงนี้ใช่ไหมวันเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาแอบล็อกอินเข้าไปใน เฟซบุ๊ก ของเมีย ครับ
ไปเจอข้อความที่เมียส่งหากลุ่มเพื่อนบอกเอ้ยเดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกันนะ
แล้วก็มีรูปภาพสองถึงสามรูปเนี่ยค่ะส่งมาแล้วเขาเห็นว่าเอ้ย
ไอ้เสื้อดำคนนั้นน่ะ มันคือชายคนนั้นที่เขาสงสัยว่าแอบมีสัมพันธ์กับเมียเขานี่นะ
อยู่ในรูปด้วย อยู่ในรูปด้วยเห็นไหมที่นั่งตรงกลางอะ
แล้วเมียเขานั่งอีกฝั่งหนึ่งไปเลยคราวนี้บุกไปที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเลย
เขาบอกว่าพอเปิดประตูพลั่วเข้าไปปุ๊บภาพที่เห็นคือเมียกำลังคีบหมูป้อนใส่ปากเลยอะ
บาดตาบาดใจนะภาพที่เห็น มันทนไม่ไหวเขาบอกเขาจำอะไรไม่ได้เลยว่าทำอะไรบ้าง
มันขาด แล้วก็อย่างที่เห็นตามคลิปแล้วเขาบอกสิ่งที่เสียใจที่สุดคืออะไรรู้ไหม ครับ
อะไรครับเมียไปกอดมันอะไปปกป้องมันอะ
พอไปถึงทีนี้เห็นนั่งอยู่ด้วยกันโอ้สติหลุดเลย
เพราะว่าอีกอย่างก็ว่าจะเปิดประตูเข้าไปแหละพอ ผลักประตูแล้วมันประตูมันล็อก
ก็ ไม่น่าจะล็อกจากข้างในแล้วก็หลุดเลยตอนนั้น
ก็ตามในคลิปเลยตอนทำร้ายผู้ชายนะเขาก็ ก็ตามในคลิปน่ะเขาก็ไปกอดไปปกป้องผู้ชายไว้
แทนที่จะแทนที่จะมาห้ามเรามาอะไรกับเรานะแต่กลับไปกอดผู้ชายไปปกป้องเขา
มันใช่วิสัยของ คำว่าเพื่อนไหม ถึงต้องไปปกป้องเขาขนาดนั้น
ไปเห็นช็อตที่เขากำลังคีบหมูป้อนใส่ปากกันอะเพราะว่าจริงคลิปที่เห็นเนี่ย
แล้วก็ซัดกันตุบตับตุบตับโนเนียแล้วอะนะคะ ทีนี้ทีมข่าวเราได้คลิปเสียงระหว่างที่
ฝ่ายอดีตสามีกับฝ่ายหญิงเนี่ยเขาคุยโทรศัพท์กันหลังเกิดเหตุด้วยนะคะ
บอกว่าเป็นคลิปที่ฝ่ายหญิงร้องไห้ตลอดเวลา
เพราะว่าโดนจี้ถามเรื่องความสัมพันธ์กับผู้ชายเสื้อสีดำคนนี้ว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่
แล้วคำถามที่มันบาดใจมากคืออะไรรู้ไหมคะ อะไรครับ
ฝ่ายชายถามว่ามีอะไรกันมานานแค่ไหนแล้วแล้วลูกคนเล็กของเราลูกใครกันแน่
ฝ่ายหญิงร้องไห้ตลอดเวลาเลยอะค่ะ พ่อสถาน ขอร้องละ ให้มันจบสี่เดือนสั้นดีนะ ยังไม่เห็นยังกูได้อีกเลย แล้วกูถาม
บัดทีนี้ ที่มึงเว้าจั่งซี้มานี่ ลูกไผ มึงคืออีหวายจั่งซั้น คือสิมักกันมักกันแรงคักแรงแหน่ล่ะ คนบ่ดีกันสิกล้าให้เงินกันใช้ฮอดสองล้านปานนั้นบ่นิ
แล้วก็มีการท้าทายบอกเอออยากประจานก็ประจานเลย

ฟ้องหย่าเลยละกันนี่ฝ่ายหญิงส่งมาเยอะนะ เห็นไหม
บอกประจานให้หนำใจไปเลยถ้าพอใจแล้วก็เชิญ
มาดราม่าเรียกร้องคะแนนจากคนอื่น เออถ้าไม่กล้าก็อย่าไปแล้วก็พูดเรื่อง
แบบนี้อีกไม่พอใจมีปืนไม่มายิงกันเลยเหรอโอ้โหมีเงินประกันที่มอบให้ก็
เอาไปเลย นี่ สุดท้ายพอฝ่ายอดีตสามีฟ้องหย่า
คดีสิ้นสุดไปแล้วนะคะ ฝ่ายหญิงต้องจ่ายค่าเสียหายหนึ่งแสน ครับ
บอกว่าเกิดตั้งแต่พฤษภาปีที่แล้ว ทำไมมาปล่อยคลิป อ่าใช่ครับ
อีกช่วงนี้อะ มันเกือบปีแล้วนะ นั่นสิฮะ ใช่
เรื่องเก่าเล่าใหม่เหรอเขาบอกว่าก็อดีตภรรยาเขาเป็นครูเขาเลยอยากให้ต้นสังกัดเอาผิดด้วย
ก็เลยเอาคลิปส่งให้เพจดัง
ทีนี้อย่างที่บอกอันนี้เราฟังเรื่องราวจากฝั่งฝ่ายชายใช่ไหมคะ
เราก็ติดต่อไปทางฝั่งฝ่ายหญิงด้วยนะให้เธอได้มีโอกาสชี้แจงด้วยเหมือนกัน
บอกว่าวันเกิดเหตุอะ อดีตสามีพยายามทำร้าย คนที่ไปนั่งกินข้าวด้วยกัน เพื่อนๆเธอรวมถึงผู้ชายเสื้อสีดำนั่นแหละ ครับ
ถามว่าเธอไปกอดปกป้องฝ่ายชายฝั่งนู้นเหรอเธอบอกเธอไม่ได้กอดปกป้อง
เธอก็เอาตัวไปขวางไม่ให้อดีตสามีทำร้ายคนอื่นเท่านั้นเอง
ส่วนเงินที่จ่ายในการหย่าเนี่ยไม่ได้จ่ายเรื่องยอมรับผิดที่มีชู้นะอย่าเข้าใจผิด
จ่ายเพื่อให้ได้รับสิทธิ์เอาลูกมาเลี้ยงต่างหาก
พอเห็นคลิปนี้มันถูกปล่อยออกมาครอบครัวเธอเองก็ไม่สบายใจ
อย่างที่บอกว่าเรื่องมันเกิดขึ้นแล้วมันจบไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วอะแล้วทำไมถึงไม่ยอมจบ
บอกเดี๋ยวเธอจะดำเนินคดีกับเพจที่เอาคลิปนี้มาแชร์ด้วย
และฝากถึงอดีตสามีด้วยว่าเรื่องทางวินัยเนี่ยเธอถูกต้นสังกัดตั้งคณะกรรมการสอบสวนไปแล้ว
คิดจะทำอะไรคิดถึงหน้าลูกบ้างนะ
เขาเนี่ยแผลที่หน้าเขามันเวอะมากนะโดนน้ำร้อนลวกยังเป็นแผลเป็นอยู่เลย
เขาบอกว่าหลังจากนี้ใครทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงอีกเขาจะฟ้องนะคะ